ส่องโลกโซเชียลไปแล้วไปดูอีกเรื่องราวหนึ่ง

เวลาไปโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่ต้องให้สตางค์ใช่ไหมคุณ
ให้มากให้น้อยมันก็มีผลเหมือนกันนะ
แต่น้องหนูคนนี้คุณผู้ชมให้มากให้น้อยไม่ใช่ปัญหา

เขามีวิธีจัดการของเขาไปดูค่ะ
มิกแม่ให้ไปโรงเรียนวันละกี่บาท

ขอพืชกิน
มิกแม่ให้ไปโรงเรียนวันละกี่บาท

นี่ไง แล้วเอาที่ไหนใช้อะ

ยี่สิบแล้วไงทำไงอะพอหรือเปล่า

ไม่ ขอเพื่อนกินเลย

ผมงงว่า ยี่สิบ

แปลว่าห้าบาทเนี่ยคือขอเพื่อนนะคะ

ซื้อของกินไปห้าบาทแต่เหลือกลับมา

ที่ฉันตกคณิตศาสตร์หรือว่ายังไงคะคุณ
น้องเขามีความฉลาดล้ำมากเลยค่ะนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นเทคนิควิธีการส่วนบุคคล

คอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าอิ่มจังตังอยู่ครบ
เออแต่ว่าเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ทุกคนหรือเปล่า

เจอเพื่อนดีก็ดี เพื่อนสายเปย์ ครับ คุณชนะค่ะ ดิฉันมีตังค์มาทำงาน
ซื้อของกินไปห้าบาทแต่ต้องเหลือตังค์กลับบ้าน
ยี่สิบขอตังค์กินข้าวหน่อยค่ะ
แหมห้าบาทยังจะเอานี่ต้องดูแลเป็นลูกเป็นหลานเลยนะเนี่ยคนนี้
ได้ไหมล่ะคุณชนะดูแลสิน้องนุ่งอะไม่เห็นจะต้องลำบากอะไรเลย
อย่าว่าแต่ห้าบาทบาทเดียวก็ไม่ให้
ขี้งกมาก ก็โดนมาด้วยกันเมื่อวาน
คุณผู้ชมก็ส่งกำลังใจมาให้ดิฉันเยอะ
มากระซิบเราคุณชนะคุณชนะคุณตามมาสิ
มันก็พลาดกันไปนะไม่เป็นไรคนที่หัวอกเดียวกันอาจจะมีเยอะ

น้องคนนี้ก็น่ารักนะครับได้วันละยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช้ไปวันละห้าบาทเหลือกลับบ้านวันละยี่สิบ
รวยแน่นอนน้องค่ะ เก่งมาก

แต่ว่าชีวิตจะปลอดภัยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อาจจะให้คุณแม่เพิ่มเป็นยี่สิบห้าดีกว่า